พึ่งนะคะมาดูเรื่องความน่ารักกันต่อค่ะของลูกดาราคุณผู้ชม
คุณแม่สมัยนี้นะคะยิ่งอายุเยอะต้องยิ่งแซ่บค่ะ

แล้วลูกชายล้อหล่อคุณผู้ชมคุณแม่ก็สวยสวยค่ะ

เพิ่งมาเห็นแววว่าน้องทิกเกอร์หล่อมาก
เขาคงความหล่อมีอยู่แล้วคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ความที่เขาอยู่กับคุณแม่เยอะนะคะ

ใช่นะคะแล้วก็คือแบบว่าดูสิหน้าเหมือนพี่แมวไหมนะ
เหมือนพ่อเออได้คุณพ่อมาเต็ม

ลูกหล่อเบอร์นี้นะคะแม่จะโรยราไปได้ไงคุณผู้ชม

ห้าสิบ ใช่ สี่สิบแปดกะลาดเธออึ้ง

แต่ว่าก็ถือว่าเป็นคุณแม่สวยลูกชายหล่อนะคะ
น่าเอ็นดูเอ็นดูคู่ นี้ ค่ะใช่ ค่ะ ส่วนอีกคู่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะไม่แพ้กันเลยพี่นุสบากับน้องปุณค่ะคุณขาบอกเลยว่าน้องปุณคืองานดีมาก
หล่อมากตอนนี้เป็นนุ่มหล่อที่ดูโก้หรูมี
ระดับแหมเขียนอะไรเนี่ยเอาใจซะละเกินถูกอกถูกใจ

ที่สำคัญโอ้ยดีกรีโปรไฟล์เขาไม่ธรรมดา

บอกเลยว่าเตรียมขึ้นแท่นคุณหมอหล่อบอกต่อด้วยค่ะ
และความหล่อโปรไฟล์ดีขนาดนี้คุณแม่ก็ห่วงไม่ธรรมดาแหละ
คุณแม่ก็เลยจะต้องสวยเสียแซ่บเวอร์เหมือนกัน
เพราะว่าจะต้องคอยสแกนสาวที่จะเข้ามาขายขนมจีบลูกชายเขา

แล้วบอกเลยว่าพี่นุษบาเนี่ยเป็นดาราสาวอีกคนนึงนะคุณ

สวยสาวใบหน้าก็ดูสวยแล้วก็หุ่นก็ยังแซ่บอยู่เป็นไง

ดีทั้งคุณลูกดีทั้งคุณแม่จริงนะคะ
คู่สุดท้ายคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าสาวเนี่ยด้อมรอได้เลยนะ

บอกเลยออร่าสว่างวาบเลยนะคะ

พระเอกเกาหลีเนี่ยมาเลยนะโอปป้าเกินต้านจริง
ดาเมดความน่ารักเนี่ยรุนแรงเหลือเกิน
หน้าตานี่พิมพ์หน้าคุณแม่มาเลยนะ
สำหรับน้องชิโน่เชื่อว่าโตขึ้นอีกนิดนึงนะ

ส่วนคุณแม่พลอยนั้นแม้จะลูกสี่
ย้ำนะคะคุณพลอยเนี่ยลูกสี่นะคะ
แต่ความสวยเนี่ยบอกเลยว่าเปล่งปากทุกอนู

หน้าใสเหมือนเด็กอยู่เลยหุ่นก็แซ่บนะ

ถ้าคุณสามีสะกิดนะ

ใช่นะคะแต่ว่าหุ่นสีเออไหมคะ

ใช่ แซ่บอยู่ดูแลตัวเองได้ดีทุกบ้านเลยนะคุณผู้ชมนะ